ด้วยการคว้าชัยชนะนัดที่ห้าติดต่อกันค่ะ

โดยเมื่อวันนี้นะคะไทยชุดสีขาวที่คว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งไปก่อนหน้านี้
ถล่มสิงคโปร์ ไปอีก สิบสี่ต่อศูนย์ ค่ะ

ยิงได้ถึงสามสิบหกลูกเสียไปสิบลูกจากห้านัด
ซึ่งนายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยก็กล่าวค่ะว่า
แม้ว่าจะไม่ได้เหรียญในตารางรวมนะคะ
แต่หากครั้งต่อไปไทยได้เลื่อนขึ้นสู่ท็อปดิวิชั่น
ก็จะมีการเตรียมทีมที่ดีก็มีลุ้นเหรียญเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งมีการบรรจุฮอกกี้น้ำแข็งเป็นครั้งแรกด้วย
โดยนักกีฬาทีมชุดนี้นะคะก็จะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ